รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อกับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แขกรับเชิญของเราในวันนี้อยู่ ในวงการมาเกือบยี่สิบปี ฮะ อื
ชื่อว่าดังแล้วก็ดังจริง
เรียกว่าแม้กระทั่งยุคนี้เนี่ยนะฮะเขาก็ยังมีเพลงที่โดนๆนะครับ
แล้วก็เรียกว่าดังอยู่ตลอดมาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ
แต่ใครที่หลายคนยังไม่รู้นะฮะในเรื่องราวของความมูเตลูของเขาคนนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังกันครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าแสวงหาไปเทพ ที่ไหนเด็ดที่ไหน
เอางี้ดีกว่าคุณเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้น

เพราะฉันยังไม่อุ้มตุ๊กตาลูกเทพ
วันดีคืนดีเธออยู่ไหน
ฉันอยู่หัวหินไปทำอะไรเอาตุ๊กตาลูกเทพไปเที่ยวทะเล
พขึ้นเครื่องบิน หนักไหมล่ะ อันนี้ถือว่าหนัก หนักนะฮะ

ไปพบกับคุณดังพันกรบุญจจินดาครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ เมื่อกี้เพื่อนคุณเขาโอ้โหเขาบอกแล้วคุณหนักมาก

ไปยุโรปล่าสุดทริปล่าสุดก็ไปด้วยฮะ

คือเดี๋ยว คุณคุณเรียกเป็นองค์เป็นคนหรือ เป็น ตนหรือเป็นยังไงฮะ แล้วเผอิญ เด็กเด็กเป็น คนเอาไป

คำว่าลูกเทพมันจบไปนานแล้ว
คนไปทิ้งไว้ตามวัดตามวาใต้ต้นมงต้นไม้

บางทีอยู่คนเดียวเราก็ไม่บางทีไม่รู้จะคุยกับใคร

ใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าจิตวิทยาอย่างหนึ่ง

มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเรามากกว่า

สองด้านนะฮะคือจะมองว่าเชื่อ

นางเชื่อในพลังงานที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นว่า
คุณสามารถชมโทรทัศน์ตอนนี้อยู่ได้ยังไง

บางทีเราบางทีถ้าเราแบบเฮ้ยวันนี้เราขอให้เราประสบความสำเร็จ

มันก็จะมันก็จะได้ พลังงานอย่าง นั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไปย้อนกลับมา

บางที นางนอนคนเดียวแล้วพื้นที่บ้านเป็นพื้นไม้

บางทีเรามาเราก็กลัวเหมือนกันนะผีเนี่ย

ก็บางทีก็จะอาจได้ยินเสียงแบบ
เตาะแตะเตาะแตะเดินอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย

เอ๊ะมันหรือมันเป็นจิตใต้สำนึกของเราที่รู้สึกว่า

แปลว่าเรามีต้องมีวิญญาณเด็กเข้ามาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันคือสิ่งที่บางทีเราอาจจะคิดไปเอง

แต่ว่าเราไปฟังเทศเนี่ยคุณก็ต้อง

ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามันไม่ถึงขั้นแบบ
หูลำบากตักตามอะไรก็เอาไปด้วย
อย่างที่ดังเคยเล่าให้ฟังว่าบางวัน

คือถึงไม่มีเขาบางทีก็เจอค่ะ

เคยเจอแบบเหมือนกันนอนอยู่แล้วมี

มีคนมายวบอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ย

ตอนแผ่เมตตาก็จะมีรู้สึกได้ว่ามี

ตามรู้จิตเราให้ทันเท่านั้นเอง

คุณพ่อนางก็สอนนางอีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่า
ทำอะไรก็คือทำให้พอตัว

ไหว้เจ้าไหว้อะไรที่ไหนไหม อืมอืมอืม

เราบางทีเราก็ทำได้ด้วยตัวเอง
อย่างอย่างคุณพ่อเป็นอธิบดีกรมตำรวจได้เนี่ย

แต่ว่าเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ

แต่สิ่งหนึ่งนะครับซึ่งคุณพระดำเขากระซิบบอกผมเอาไว้

ไม่เชิงลงหรอกครับก็คือแบบเวลาเราไปทำบุญ
แล้วก็พระองค์ไหนที่เขาจะถนัด
ให้ท่านเป่าหัวให้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็นางก็จะถอด ทุกอย่าง

ข้อมือแหวนต่างนานา
ก็ให้ให้พระท่านเป่าให้

เพราะอันไหนที่มูเตรลูมาอย่างหนักเลยเครื่องประดับเธอ ส่วนใหญ่ที่

อย่างการลงทองเราเคยเห็นคุณลงทองที่ติดทองรอบ หน้าทอง
หน้าทองอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรฮะ ก็ อืม

กว่า แต่ว่ามีชิ้นไหนบ้างไหมที่ใส่ไม่เคยถอดเลยพวก

เขียนน้ำมันสักเป็นน้ำมันบนกระหม่อมบนไม่ใช่กระหม่อมบนบนหัวกระโหลกตรงนี้ให้ฮะ

แต่ว่า

มันก็ส่วนใหญ่คนจะเจออย่างนั้นเขาเรียกว่าผีอำ

แต่มองในลักษณะแพทย์
มันคือเวลาร่างกายเราเหนื่อยฮะ

เหมือนเขาสมองจะสั่งให้ร่างกายเป็นอัมพาต
ก็คือหลับแบบหลับนิ่ง

เหมือนจะครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วขยับตัวไม่ได้
เหมือนสมองเราตื่นแต่ว่ามันยังทำงานไม่ทัน
มันเลยทำให้เราแบบเกิดอาการขยับตัวไม่ได้เหมือนผีอำ
แล้วก็จะได้ยินเสียงต่างๆนั่นคือเหมือนมันก็จะเป็นเหมือนกับ ทางวิทยาศาสตร์
คือเราจะพยายามมองทุกอย่างให้มันเป็นสองด้านไว้
เพราะว่าบางทีคุยกับใครแล้วบางคนที่เขาไม่อินกับเราเนอะ
เขาก็จะไม่เชื่อ นางก็ต้องมองสองอย่างไว้ จริง

เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะทันสมัยใหม่กับ
ถ้าสมมุติจะพูดถึงวงการบันเทิงบ้านเรา
คุณก็เป็นแฟชั่นนิสต้าฝ่ายชายอันดับหนึ่งของวงการ

เชื่อครับเพราะว่าเราเราโตมากับวัฒนธรรมไทย
คนไทยเราก็ต้องมีการปลูกฝังกันเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็ก
ทำไมจะต้องมีผีกระสือทำไมจะต้องมีผีปอบ
ผีเปรตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จริงแล้วนางมองว่ามันก็เป็นกุศโลบาย
เมื่อก่อนมันมืดนะใช่ไหมฮะเป็นทุ่งเป็นนาเขาคงอาจจะเป็นกุศโลบาย
ออกไปข้างนอกนะระวังนะคือเมื่อก่อนโจรอาจจะถือไฟก็ได้

อย่างความเชื่อเรื่องผีวิญญาณคุณเชื่อตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าคุณมีพี่เลี้ยงเล่าให้คุณฟัง
พี่เลี้ยงนางเป็นคนเป็นคนอีสานฮะ ก็จะเล่าให้ฟังว่า
ที่เคยเห็นเปรตนะเคย ที่หมู่บ้านนะมีปอบนะ
มีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เออเราก็ฟังเราก็เชื่อนะฮะ
คือนางเป็นสิ่งที่นางมองไม่เห็นแต่ว่านางรู้สึกว่านางนางเชื่อเรื่องเรื่องวิญญาณ
อย่างที่บอกเรื่องพลังงาน คือคนเราเนี่ยทำไมเลือดลมเรา
มันดำเนินชีวิตอยู่ได้ยังไง มันไม่ต้องใช้ไม่ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีการเติมน้ำมัน
ทำไมหัวใจเรามันเต้นได้สูบฉีดเลือดเราได้
วิทยาศาสตร์เรื่องของการมันเกิดขึ้นได้ยังไง
วัฏจักร เออใช่เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่
ที่เรามองไม่เห็นที่เราคือคนเราตายไปแล้ว
อาจจะไม่ได้เป็นวิญญาณเหมือนมนุษย์ที่เราเห็นก็ได้
อาจจะเป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งก็ได้ที่เรา
ที่มันต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อเพิ่งเสียไป
ได้ฝันเห็นได้รู้สึกว่าท่านกลับมาหาบ้างไหมฮะ
คือคุณพ่อเด็กๆเคยจะสอนนางเสมอว่า
ลูกไว้เลยไม่กล้ามาหา นะฮะแต่เราก็รู้สึกได้ว่าพ่อคง
ไปอย่างมีความสุขคุณพ่อนอนหลับสบายยิ้ม
หลับที่บ้านด้วย ใช่ครับ
ไปเลย นั่นก็ คือที่คุณพ่อก็เหมือนกับครับ อืม

ก็ยังรู้สึกว่าพ่อยังอยู่ตลอดอยู่

มันมีความเสียใจอยู่แล้ว
ในบางวันบางเวลา

แน่นอนมันก็อาจจะมีร้องไห้บ้าง

มันคือสัจธรรมครับมันคือโลกแห่งความเป็นจริง
คือเกิดแก่เจ็บตายเพราะเราไม่อยู่แล้ว

ก็อย่างนางกับพี่ดาวคุยกันไว้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพระราชทานเพลิงคุณพ่อเสร็จ
เราก็จะเก็บกระดูกคุณพ่อไว้
แล้วก็อาจจะคลิปผมคุณพ่อไว้

มีอะไรเราก็อยู่กับพ่อตลอด

แต่ทุกครั้งเราจะเห็นในไอจีของคุณ
ตอนนี้คุณไปวัดป่าแดด ที่เชียงใหม่
ไปไหว้พระพิคเนตที่นี่ดาราไปกันเยอะเลยล่ะ

ทำไมถึงต้องไปพระพิคเนตที่วัดป่าแดด

คงเป็นทุกอย่างมันเกิดมาด้วยเหตุและผลนะฮะ

ไปร่วมบุญกันไว้ตั้งแต่ อดีตอดีตชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกเนาะอีกองค์หนึ่งที่คุณจะไปประจำเลย

ทำไมคุณถึงเชื่อพระพระทันใจสำหรับคุณแล้ว
ทำไมคุณถึงเชื่อและมักจะไปที่พระทันใจ
หนึ่งคือการถวายดอกไม้สดเนี่ย
เขามีความเชื่อว่า ทำให้คนเราหน้าตาดีและผิวพรรณดี

บางทีได้ได้หรือไม่ได้นางไปนางก็
นางก็ถวายดอกไม้สดให้

หรือมามองลูกเทพเคยให้โชคคุณไหม คิด

เวลานางทำ charity นั้นนางทำ charity ของอที่รวมกันของหลาย ๆ คน
คือเอาเสื้อผ้าเรามาขาย แล้วก็ เก่าๆเอามาขายแล้วก็แล้วก็เอาสตางค์มาทำบุญอืม

เอาขนเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยมาวางไว้แล้วก็

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ปรากฏว่าปรากฏว่า นางก็กะไว้แค่ประมาณแบบอะ ห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย
สมมุตินางกะไว้ประมาณห้าแสนปรากฏว่าปิดยอดขายเสื้อผ้าของเราทั้งหมดสองล้าน

เสื้อผ้ากะว่าโอเคห้าหกแสนน่าจะขายได้ ปรากฏปิดไปสองล้านอืม

ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็ไปทำบุญกระจายกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณก็คิดว่าเพราะเด็กพวกนี้แหละให้คุณ
แต่ของนางจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องบูชาอะไรมาก
คือวันที่เรากลัววันแรกปุ๊บนางก็จะเรียกมานั่งพูดเลย
อันนี้คืออันนี้ถ้า มาสายนี้นะนางก็ต้องเรียกเหมือนลูกอะเหมือนลูกเรา อืม
อยู่บ้านถ้าจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่ามาวุ่นวายกับนางนะ
อย่ามาทำให้นางเห็นทำให้นางกลัวนะไม่งั้นไม่เอานะเอาไปให้คนอื่นนะ อ่า อืม แล้วตัวเอง รู้ได้ไงว่า เขาชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็นางคิดว่าเราเขาเขาน่าจะอยู่ด้วยบุญมากกว่า นาง อืม

นางทำบุญนางก็นึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย เอางี้เดี๋ยวเราพักก่อนคุณมดดำนะฮะคุณดังเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยต่อเพราะ
คุณดังเนี่ยนะคุณดำบอกไว้ฝังตะกรุดคุณผู้ชมยี่สิบดอก แค่นั้นไม่พอ หนักกว่า

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ

มีความเหมือนมีคนแบบ วนเวียน

มีการขยับเขยื้อนของโซฟา

ลองของลองของก่อนขึ้นคอนเสิร์ต